สวัสดีครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับมาติดตามกันต่อสำหรับพายุซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นหลายลูกเหลือเกินนะครับ
เริ่มต้นในค่ำคืนนี้กับพายุที่เรียกได้ว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงแล้วก็ใหญ่ที่สุดของปีนี้นะครับพายุที่มีชื่อว่าเมอรันตี
มาทำความรู้จักกับพายุนี้กันก่อนเลยละกันนะครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับเป็นชื่อที่ตั้งโดยประเทศมาเลเซียนะครับมีความหมายก็คือเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งในตระกูลพยอมนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพายุลูกนี้ได้ทวีความรุนแรง เป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้านะครับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่สามร้อยเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งณจุดใดๆแต่ว่าความใหญ่ของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะปกคลุมเกาะไต้หวันทั้งเกาะเลยทีเดียวและก่อนหน้านี้ก็ส่งผลต่อสภาพอากาศบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรเราดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบความเร็วของพายุลูกนี้ลดลงนะครับโดยล่าสุดตอนนี้ความเร็วใกล้ศูนย์กลางของพายุลูกนี้ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงทิศทางการเคลื่อนที่ครับถ้าหากเราดูยังคงมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมนะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือภายในกลางดึกนี้คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้น
ฝั่งครับจุดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้โดยตรงก็คือมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีนนะครับนอกจากนี้เองบริเวณใกล้เคียงก็จะได้รับความแปรปรวนของสภาพอากาศเช่นเดียวกันไปดูกราฟิกต่อไปนะครับเป็นกราฟิกแสดงกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุลูกนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกเลยครับว่าพายุลูกนี้นั้นสามารถที่จะเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากท้องทะเลเข้ามากลั่นตัวกลายเป็น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมณขนาดนี้
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
ราฟิกต่อไปนะครับเป็นกราฟิกแสดงลักษณะการเคลื่อนที่จุดกลมๆนี่คือศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ถ้าหากคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นมีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็เบี่ยงขึ้นไปบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเราไปในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ทีนี้มาดูกราฟิกต่อไปครับเป็นลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากนี้ปัจจัยต่างก็ยังคงมีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยนะครับ
ความกดอากาศต่ำรวมไปถึงร่องฝนยังคงพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นฝนยังคงมีโอกาสตกการตรวจสอบสภาพอากาศยังคงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ